ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ได้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ถึงมันจะเป็นคำเก่าแต่ขอพูดนิดหนึ่ง
ต้องบอกเลยค่ะยอดเยี่ยมกระเทียมดอง

สองหมื่นบาทครับ

เพราะว่าคนแรกร้องได้เนี่ย
กำลังใจจากคนที่อยู่ข้างหลังนี่มีมาเลย

สามารถสร้างบุญนะครับ
สะสมผ่านเพลงที่สามนี้ไปได้นะครับ
ตอนนี้ทีมนี้นะฮะ

เป็นเพลงของคุณยอดรักสลักใจนะครับ

ไม่กี่เพลงของคุณยอดรักสลักใจที่ได้ครูจิ๋ว

เพลงนี้ก็โด่งดังมากมากมีผู้นำไปร้อง

จะฝากไปถึงอีกห้าท่านครับ

ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครับ
เดี๋ยวพ่อสนุกสนานอยู่ข้างล่างเดี๋ยวก่อน

เดี๋ยวเราต้องไปคัดสรรกันต่อนะครับ

ครับ เชิญมานั่งเชียร์แก้วได้เลยครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมมาก
ตอนนี้ก็กลับมาถึงช่วงเวลาคัดสรรกันต่อไปนะครับ

พร้อมแล้วเพลงโจทย์มาเลยครับ

แค่ไม่กี่โน้ตเองนะครับคุณจินตรา

จำได้ค่ะเพราะว่าเป็นบริษัทเดียวกัน

คุณจินตรานะครับถ้าตอบถูกนะครับขึ้นมาเป็นคนที่สองเลย
ขึ้นมาร้องได้ให้บุญกับเราเลยนะครับ

เช็คเรตติ้งของน้องใบเตยอาสยามค่ะ

ตะเลงตะเลงตะเลงตะเลงตะเลง หน้าเราอะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยล่ะ

ดีแล้วพ่อ คิดถูกแล้วนะที่ขวางไว้เมื่อกี้ทำไมต้อง
ถ้าไปกดโดนนั่นพ่อขึ้นไปร้องซวยเลยนะ

ถูก

คุณจินตลาตอบ
ขอเชิญคุณขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนเวทีกับพวกเราค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องได้ให้ล้าน
ไอ้มา
ทางนี้ เดี๋ยวจะพลาดไอ้นี่มัน ทำไมพ่อ
เป็นลาง อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ เชิญเลยครับ คุณจินตราภูลราบนะครับแหม จินเดินดีๆนะระวังลื่น ระวังลื่นระวังลื่น สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วนะครับ
โอ้โหนี่นับว่าเป็นเกียรติกับรายการของเรานะครับ
ที่นักร้องลูกทุ่งระดับซุปเปอร์สตาร์กันเลยนะครับ

ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะคุณ
ตอนนี้นะคะก็มีชุดใหม่ก็คือ

แล้วก็เพลงที่กำลังเชียร์อยู่ในตอนนี้ก็คือ
แผลใหม่ค่ะ อัลบั้มใหม่ล่าสุดค่ะ
นี่เพลงใหม่เออถ้าจะรบกวนแบบ
ขอฟังสักนิดหน่อยอะไรอย่างนี้

ก็น้องหนุ่มสอนรามมาช่วยเป็นผู้กำกับให้นะคะ ชื่อเพลงแผลใหม่ค่ะร้องสดๆน้องช่วยร้องนะ คุณหนุ่ม

ก่อนอ้อมแขนของเธอฉันเจอเขา วันก่อนคำว่าเราไม่ใช่เธอ
แต่พอเขาทำให้รักกลายเป็นเรื่องเพ้อ
จึงได้มาพบเจอในวันฝนพรำ
อยากขอบคุณเธอ ที่เธอมาทำ
ให้หยาดฝนน้ำตานั้นซาสางไป

ในใจเราเนี่ยคิดว่าอยากได้เพลงของใคร

ถ้าร้องเพลงของตัวเองหนูก็ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าหนูก็จะมีแบบว่าในการเคลื่อนไหวได้เต็มที่
ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าจะเจอเพลงไหนถ้าสู้ขอให้หนูได้เพลงของตัวเอง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อินโทรเพลงที่สี่นะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท มาเลยครับ

คิดว่า

หนูเคยได้ฟังค่ะตอนที่หนูจะก่อนเข้าวงการเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

แล้ว ตอนนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ร้องแต่ว่าหนู ก็ ตอนนี้อ่า

ผมเชื่อว่าศิลปินคนที่เป็นนักร้องเนี่ย
ระบบความจำอะไรจะดี

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่นะครับ

หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา
สิจังป่านชะนี
คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนะ
มาอยู่เมืองกรุงใจก็มองแต่อยากจะดัง
ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมา พื้นมันว่า ให้อาย ก่
อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไหม

เด่นไม่ดังจะไม่ ตั้ง กลับ ทุกวันคื
จริงนะครับเสียงจินตราจริงเลยนะฮะ ร้องไปเมื่อกี้นี้
มีแบบตรงไหนตะขิดตะขวงใจเราไหมหรือว่าคิดว่าร้องถูกหมดไหมหรือว่า หนูคิดว่าไม่มั่นใจค่ะ
แต่ว่าจะออกตัวนิดนึงก็คือว่าก่อนที่หนูเข้าวงการ
หนูก็เหมือนกับจะเอื้อนตามพี่พึ่งแล้วก็ร้องตามพี่พึ่ง
แต่พอนานมาแล้วนี่เหมือนหนูใช้เสียงเยอะ

มีท่อนสูงสุดก็คือท่อนท่อนไหนฮะ
มันก็ไม่เด่นไม่ดังไม่เด่นไม่ดังต้องมีพลังเยอะ
บางคนถ้ารถต่ำมากต่ำหายเลย

เรียกว่ามีเรนด์ของเสียงในเพลงนี้กว้างมาก

ไต่บันไดถึงจะได้ยินเขาเสียงสูงมาก แต่

คุณจินตลาภูลาภอาสยามร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณ จินตลาภูลาภอาสยามนะครับ